ฟ้าสั่งให้ฉัน รักคนที่มีเจ้าขอ
หมดสิทธิ์เรียกร้องรักเอื้อทนที่ไหน
ไม่มีบัตรทองรักษาโรครักในใจ
สามสิบบาทเลยเก็บไว้ ไปซื้อผ้าเช็ดน้ำตา
ได้อยู่ใกล้ชิดได้มองเธอก็สุขใจ
พออยู่ห่างไกล ฉันคอยไกล
เธอในฝัน ฝนตกทางนี้
จะหนาวถึงเธอไหมนั้น ห่วงใยจากใจของฉัน
เธอเคยจะรู้หรือเปล่า โอ้ยใจนะใจ
ไม่รู้ทำไม ต้องรักคนมีเจ้าของ
ทั้งที่ใจนี้ไม่คิดแย่งเธอมาครอง
ไม่คิดเป็นตัวสำรองแต่ขอจองเธอไว้ในใจ
บางทีอยากถามอยากรู้ว่าเธอเหนื่อยไหม
แอบพาเธอไป เดินเล่นในใจเสมอ
แม้ว่าเรื่องจริงเป็นได้แค่ฝันละเมอ
ฉันได้แต่คิดถึงเธอเวลาที่จุดจุดจุด
โอ้ยใจนะใจ ไม่รู้ทำไม
ต้องรักคนมีเจ้าของ
ทั้งที่ใจนี้ไม่คิดแย่งเธอมาครอง
ไม่คิดเป็นตัวสำรองแต่ขอจองเธอไว้ในใจ
บางทีอยากถามอยากรู้ว่าเธอเหนื่อยไหม
แอบพาเธอไป เดินเล่นในใจเสมอ
แม้ว่าเรื่องจริงเป็นได้แค่ฝันละเมอ
ฉันได้แต่คิดถึงเธอ เวลาที่จุด
จุดจุด